เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามา
เออ

เขม่นเนี่ยค่ะเอาต้นโอลิฟต์ล่าสุดต้นใหญ่มากเลยไปปลูกค่ะ
ดิฉันก็แอบเห็นแบบคนส่วนบ้านที่เขาหล่อหน้าคุ้นอยู่นะ

ที่เราวงหน้าจอเห็นไหมคุณผู้ชมคุ้นไหมล่ะ
อ่าหมวกขาวเสื้อฟ้า

แต่ไม่มีอะไรดูรอดสายตาบันเทิงไทยรัฐไปได้แน่นอนค่ะ
เราเลยไปส่องคลิปของคุณพ่อสาวใบเฟิร์น

คนหลังคนซ้าย ที่ใส่หน้ากาก

จริงเสียจริงนายนพัฒน์นี่แหละค่ะ
นี่ไม่ได้มาช่วยใบเฟิร์นดูต้นไม้อย่างเดียวนะคะ

ถ่ายคลิปทำคอนเทนต์ให้ฝ่ายหญิงแน่นอนค่ะ

ด้วยคลิปที่น้องนายลงในไอจีตัวเองคุณผู้ชม
แม้จะละคนละสถานที่นะคะ

เสื้อสีฟ้าหมวกขาวเป๊ะเลย
จริงถ้าเห็นด้านหน้าเป็นสนุปปี้นี่ใช่เลยนะคะ

ส่วนคลิปสวยน่ารักที่ใบเฟิร์นลงไว้ในจี
ก็ไม่ต้องสืบนะคะว่าช่างภาพคือใคร

ตาดิ่งเดียวไม่พอหูดีด้วย
งานนี้นะคะมาทั้งภาพทั้งเสียงเดี๋ยวเราไปดูคลิปนะคะ
ฟังต้นคลิปที่ดีนะคะว่ามันเสียงใครกันแน่

วิดีโอ
I'm under the sun. Ooh, ooh, ooh. My soul would tell me what I need to. อ่าต้นคลิปยังไงล่ะวิดีโอ

สัมภาษณ์มาตลอดชีวิตตั้งแต่เขายังเด็กอยู่เลยอะ

วิดีโอซะแบบนี้นะคะเขาคงจะถ่ายให้ใบเฟิร์นนี่แหละ แต่เอาจริงๆนะคู่นี้มันมี
อะไรคล้ายกันเพราะว่าตอนนี้ทั้งคู่กำลัง
สร้างบ้านเหมือนกัน อาจจะปรึกษาในเรื่องของ

ไปมันเข้ากันไปหมดเลยบ้านเนี้ย โอ้จังหวะมันพอดิบพอดีพอเหมาะพอเจาะเนาะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ นะคะสำหรับการติดตามรับชมบันเทิงไทย

แซ่บทุกสิ่งรู้จริงทุกเรื่องบันเทิง อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ จะได้ไม่
พลาดทุกเรื่องบันเทิงทั่วฟ้าเมืองไทย หรือจะติดตามผ่านทุก